สำหรับวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องของการเมืองกันก่อนเลย
ที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
มีการนัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทย์เป็นครั้งที่สามแล้ว
ในคดีปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวค่ะ ใช่ครับ
โดยนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
บอกว่าไม่เห็นด้วยครับที่จะมีกลไกพิเศษในช่วงของการเปลี่ยนผ่านครับ
หลังจากมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะครับ
ติดตามทั้งหมดกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
รายงานประสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังเชื่อมั่นด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะเดินหน้าจัดการเลือกตั้ง
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ไม่อยากให้มีกลไกพิเศษในระยะเปลี่ยนผ่านของบ้านเมือง

แม้จะเข้าใจว่ารัฐบาลและคอสช.ต้องดูแลความเรียบร้อย
แต่จะมีวิธีการอย่างไรที่จะคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนอย่างแท้จริง

เพื่อทำให้ความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจการลงทุนต่างๆกลับคืนมา
อีกทั้งไม่อยากเห็นสภาพที่ประเทศถูกควบคุมแบบนี้ต่อไป
พร้อมกันนี้เชื่อนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จริงแล้วถ้าถามใจคนไทยนะคะโดยเฉพาะถามใจทุกคน
ก็คงอยากเห็นการเลือกตั้งโดยเร็ว
แล้วก็เห็นการคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้
มันก็จะทำให้ความเชื่อมั่นหรือเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เห็นสภาพที่บ้านเราเนี่ยยังมีการถูกควบคุมแบบนี้นะคะ
เพราะว่าอยากขอให้สิทธิเสรีภาพต่างๆ
แล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยได้กลับคืนมา
แล้วก็ได้เห็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้คสช.เองก็ มีความตั้งใจที่จะทำตามรถแมพอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะว่าเคยได้ยินท่านนายกพูดก็อยากให้ท่านนายกได้ทำตรงนั้นได้อย่างได้อย่างเต็มที่แล้วก็ท่านนายกเองจะได้มีการประกาศการเลือกตั้งโดยเร็วอะค่ะสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ประชาชน
ชนเฝ้ารอคอยค่ะขอบคุณค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ยังย้ำด้วยนะคะว่าส่วนตัวได้ชี้แจงกับ ยู เอ็น

ยังให้จัดการเลือกตั้งเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน
สำหรับการไต่สวนคดีในวันนี้
ซึ่งเป็นคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์เตรียมซักค้านพยานทั้งสามคน
คนละ สามสิบ กว่าคำถาม โดยในส่วนของนายวิชัย
จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกข้าว
ที่นายวิชัยอ้างว่าไทยเสียแชมป์การส่งออกข้าว
เพราะโครงการรับจำนำข้าวทั้งที่การส่งออกข้าวมีปัจจัยหลายอย่าง
รวมไปถึงผลกระทบทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทำให้ไทยไม่สามารถส่งออกสินค้าเกษตรหลายชนิดไม่ใช่เฉพาะข้าว
ส่วนการซักค้านนายระวีนะคะจะแย้งต่อศาลให้เห็นว่า
นายระวีเป็นปฏิปักษ์ต่อนางสาวยิ่งลักษณ์
เพราะเคยเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.
ทั้งที่เคยให้สัมภาษณ์ชื่นชมโครงการรับจำนำข้าวว่า
ทำให้ชาวนาได้รับประโยชน์แต่สุดท้ายกลับมาชุมนุมเรียกร้องเงินให้กับชาวนา
ในช่วงที่รัฐบาลมีปัญหาด้านการเงิน
ขณะที่การซักค้านพลตำรวจโทยุทธนา
ทีมทนายความเตรียมค้านต่อศาลว่า
ในชั้นของการแจ้งข้อกล่าวหาและชั้นไต่สวนของปปช.
ไม่เคยมีประเด็นเรื่องของการตรวจสอบข้าวถุงมาก่อน
จนกระทั่งเมื่อนำสู่การพิจารณาของศาลฎีกา
ถือว่าเป็นประเด็นใหม่ที่ไม่เคยถูกกล่าวหามาก่อนค่ะ
สำหรับการนัดไต่สวนพยานครั้งที่สี่
จะมีขึ้นในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งมีพยานสำคัญนั่นก็คือนายวิชามหาคุณกรรมการปปช.
และนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ